คุณผู้ชมฮะในโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปนี้
แล้วก็มีคนดูเข้าไปหลักล้านเลยนะครับ

โอ้โหเมาเหล้าคนก็ตรวจสอบอยู่ว่าพระสงฆ์รูปนี้
เป็นพระจริงหรือเปล่าและอยู่ที่วัดไหนครับ

แน่นะครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่แชร์ผ่านเฟซบุ๊คผู้ใช้
ชื่อว่าชัยสิทธิยอดชายเล็งไทยสงฆ์
โดยระบุว่ามีพระรูปหนึ่งคือพระรูปนี้แหละครับ

โอ้โหดื่มเหล้าขาวจนเมาไม้พูดจาไม่รู้เรื่อง
กล่าวพาดพิงไปถึงวัดพรสวรรค์
หาว่าเจ้าอาวาสวัดพรสวรรค์เนี่ย
สูบยาเม็ดคืนละสิบเมตร
และมีพวกขี้ยาอยู่ในวัดพรสวรรค์
เล่นไพ่กันเต็มไปหมดทุกวันเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องตามไปถึงที่วัดพรสวรรค์
วัดพรสวรรค์หรือว่าวัดศรีโพทองรัตนาบรามนะครับ
เราก็ไปพูดคุยกับพระอธิการบุญมีโชธปัญญาเจ้าอาวาสวัด
วัดแห่งนี้นะครับอยู่ที่หมู่สิบสี่บ้านพรสวรรค์ตำบลหนองนาคำ

ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็บอกให้ฟังแบบนี้
อธิบายให้ฟังชี้แจงให้ทีมข่าวฟังแบบนี้
บอกว่าพระสงฆ์ในคลิปเป็นพระจริง
ในคลิปนี้นะเป็นพระจริง
เป็นพระที่เป็นพระต่างพื้นที่
แต่มาจำวัดที่วัดพรสวรรค์แห่งนี้ ห้า วันเป็นการชั่วคราว
ส่วนคลิปเนี่ยไม่ได้ถ่ายในวัด
ตอนเกิดเหตุเจ้าอาวาสก็ไม่ได้อยู่วัด
พระรูปนี้เข้ามาสร้างสถานการณ์
ทำลายชื่อเสียงของวัดแล้วก็ชื่อเสียงของเจ้าอาวาส
และได้ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ขณะที่หลังเกิดเหตุพระรูปนี้ก็หายตัวไป
พร้อมกับเพื่อนพระที่สนิทกันอีกรูปหนึ่งที่มาด้วยกันนะครับ
ด้านของนักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีฮะ
นายวิศนุพงศ์กลางใจมีเปิดเผยนะครับว่า
เจ้าคณะอำเภอเมืองอุดรธานีรับทราบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ส่งคณะสงฆ์ไปตรวจสอบแล้ว
เพราะว่ามีคลิปออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ
พระสงฆ์ที่อยู่ในคลิปเป็นพระอนุจรหรือว่ามาจากทางอื่น
ไม่ทราบฉายาว่ามาจากวัดใด
โดยมาขอจำวัดอยู่สองวันอ้างว่าจะมาหาหมอ
โดยเจ้าคณะอำเภอได้คาดโทษเจ้าอาวาสวัดพรสวรรค์ไว้ด้วยนะฮะ
ฐานให้เข้าพักที่วัดโดยไม่ตรวจสอบหนังสือสุทธิก่อน
ส่วนที่ตรังนะครับตำรวจก็บุกจับพระวิพัฒน์สุทธศรีโล
หรือว่านายวิพัฒน์ไกรเทพอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นพระลูกวัดวัดโพธาบรามอำเภอเมืองตรัง

เนื่องจากมีพฤติการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

จำนวนถึง แปดหมื่นแปดพัน เมตร

แล้วก็ยังมียาไอซ์อีกจำนวน ศูนย์จุดห้า กรัม
มีอุปกรณ์เสพอีกหนึ่งอัน

พอศึกออกมาแล้วก็ต้องสอบสวนฮะ

เป็นของนายพัทธกรศรีสงคราม

เป็นเพื่อนสนิทที่นำมาฝากไว้
แต่ก็รับสาภาพนะครับว่าเสพยาเสพติดประเภทยาบ้าและยาไอซ์จริง
แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขาย
แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดใด

ขณะที่พระมหาบุญเหลือโสพนจิตโตเจ้าอาวาสวัด

บวชเรียนมาแล้วสองพันศาก็ไม่
ว่าจะมีส่วนผัวพันธ์แล้วก็ใช้สารเสพติดอย่างนี้
แต่เมื่อมีความผิดก็ต้องว่าไปตามผิดตามหลักฐาน
พ้นโทษกลับมาตั้งต้นชีวิตใหม่ก็จะบวชให้ได้นะครับ
ด้านของตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองตรัง
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เตรียมขยายผล
เพื่อจับกลุ่มเครือข่ายและบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ